เอาทุกผู้ชมครับเรื่องของศอกเดียวเปลี่ยนชีวิตอืม
สเลศน้อยใจบุญอดีตนักเตะของทีมบางกอกเอฟซีท่านจำได้อยู่แล้ว
ค่ะ นี่นะฮะชุดสีแดงเนี่ยโดนเขาตอดหน่อยนึง
ก็วิ่งเข้าไปแล้วฟันศอกใส่เลย ทำให้สุภสรรเรืองสุพนิมิตร
เป็นนักเตะทีมคู่แข่งของน็อตกรุงเทพ เย็บไปยี่สิบสี่เข็ม
สุภสรรค์อายุสิบเจ็ด ค่ะ อายุสิบเก้านะฮะอิสราเอลอายุยี่สิบเจ็ด
ล่าสุดวันนี้นะครับมีการประชุมคณะกรรมการสอบสวนจัญญานักกีฬาฟุตบอล
ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหลังจากทางคดีอาญาเนี่ย
สุภสรรค์คนเจ็บเข้าไปแจ้งความไว้แล้วส่วนนี้เป็นเรื่องของมาตรการลงโทษ
ก็เรียกตัวแทนของทั้งสองสโมสรมาเรียกสุภสรรค์คนเจ็บมาด้วย
เรียกทีมผู้ตัดสินในวันนั้นมาด้วย นี่นะฮะเรียกเพื่อน
ร่วมทีมที่อยู่ในเหตุการณ์มาด้วย หลังจากให้ข้อมูลกันเสร็จ
ท่านผู้ชมครับ ดูตรงนี้หน่อยนะครับ เขามีการแถลงร่วมกัน มีการ
ให้สัมภาษณ์ร่วมกัน อิสเรศเนี่ยเขาบอกเขาสำนึกผิดแล้วอยากขอโทษนะอยาก
ให้เหตุการณ์ของเขาเนี่ยเป็นอุทาหรณ์เพื่อเตือนสตินักฟุตบอลคน
อื่นหรือว่าเด็กรุ่นน้องที่จะเล่นฟุตบอลว่าอย่าไปทำแบบเขา
ขอดูโมเมนต์สำคัญหน่อยในการแถลงข่าว มีการสวมกอดกันนี่

อิสเรศเสื้อขาวนะครับส่วนสุภสรรค์คนเจ็บเสื้อน้ำเงินตรงนี้
อิสเลสบอกว่าต้องขอโทษสุภสรรค์จริงๆแล้วก็ทุกฝ่ายที่
เกี่ยวข้องด้วยทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบและขาดสติ

แล้วก็มัน มันเป็นความแบบ ขาดสติของผมด้วยอะไรด้วยครับ ก็อยาก
จะขอโทษทางน้องครับขอโทษพวก
ทีมสโมสรกรุงเทพพวกผู้ใหญ่ อยากขอโทษทุกคนครับ
ไหนดูตอนกอดกันอีกสักทีสิ นี่ตรงนี้นะฮะ คือทางสุประสานคน
เจ็บบอกว่าเอาล่ะก็ให้อภัยค่ะนะแต่เรื่องทางคดีความอันนี้ก็
ต้องว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ส่วนเรื่องของการลงโทษ
เกี่ยวกับเรื่องของนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยนะฮะทางสมาคมฟุตบอลแห่ง
ประเทศไทยบอกว่า เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาในการสรุปนะฮะกระบวน
การต่างเนี่ยแล้วก็จะเสนอไปยังนายกสมาคมฟุตบอลแห่ง
ประเทศไทยให้ พิจารณาในการลงโทษกันต่อไปนะครับวันนี้เพิ่ง
เรียกทุกฝ่ายมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืมซึ่งมันก็จะมีการ
ลงโทษอยู่หลายระดับทั้งในส่วนของนักฟุตบอลอาชีพหรือว่า
นักกีฬาอาชีพที่มีกฎหมายในประเทศไทยอยู่ โอ้โหไม่ได้เลยนะไอ้
คำว่าอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยไม่ว่าจะวงการไหนวงการนั้นแบบมันเปลี่ยนชีวิต